รวมไปถึงอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่ถือว่าแหมเป็นคอนเสิร์ตที่ลูกดารา

สำหรับคอนเสิร์ตคิดถึงแม่ครั้งที่ยี่สิบ

ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ชนะทิพย์คริสซี่กริจซิริ
แซคชุมแพรหรือแม้แต่พี่แช่มแช่มรำ
ก็ควงคุณแม่วัยเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะคุณแม่ทองเพชร
ออกงานครั้งแรกในชีวิตด้วย

หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณแม่ป่วยหนักด้วยโรคมะเร็ง
โดยพูดไปสัมภาษณ์ไปน้ำตาซึมเลยค่ะคุณ

ก็อยากให้ ลูกชายของคุณแม่เนี่ย
ที่เคยมีความดีอะไรก็อยากให้มีความดีต่อกันไปเรื่อย
คุณแม่เนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็ตัด
สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดก็คือว่า
สิ่งแวดล้อมของแม่คือแม่ต้องอยู่ปั๊มน้ำมันด้วย

สารตะกัวที่มาจากปั๊มน้ำมันเรื่องอาหารการกิน
ก็อยากจะให้แม่ดูแลสุขภาพและสุขภาพแข็งแรง

ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงเช่นเดียวกันนะคะ